ปิดท้ายที่นายพรวุฒิสารสินนะคะประธานกรรมการบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด
ร่วมกับนายพานุพงศ์เสวตรุณค่ะปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
และตัวแทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
เปิดเผยความพร้อมจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ซึ่งปีนี้ค่ะก็มีทีมเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีทั้ง สี่ ลีกเข้าร่วมจำนวน แปดสิบหก ทีม
ซึ่งก็จะมีการจับสลากแบ่งสายแข่งขันในรอบคัดเลือกแต่ละภูมิภาครวม แปด กลุ่ม
ทีมแชมป์นะคะก็จะได้รับถ้วยแล้วก็เงินรางวัลหนึ่งล้านบาท
สำหรับการแข่งขันในรอบคัดเลือกสนามแรกกลุ่มหนึ่ง
ก็จะเริ่มการแข่งขันในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ